นี้ครับญาติเนี่ยเขาส่งมาให้สื่อช่วยนำเสนอหน่อย
เขาร้องเรียนผ่านสื่อเลยที่อุดรธานีคุณผู้ชมฮะ
คือญาติเขาร้องขอความเป็นธรรมเพราะว่า
คนในบ้านเขาเป็นผู้ชายนะ เสพกัญชา ค่ะ
เขายอมรับผู้ชายคนนี้คนในบ้านคนนี้เสพกัญชา
แล้วไปขโมยเด็ดกัญชาจากบ้านคนอื่นมา
ทีนี้พอเจ้าของบ้านจับได้นี่คือจังหวะที่
นายคำดีนะเขาเข้าไปในบ้านหลังหนึ่ง
พื้นที่หมู่บ้านหนองไผ่ตำบลหนองย่าไซที่อุดรธานี
เหตุเกิด สิบห้า พฤศจิกายนครับ
เดี๋ยว อันนี้ อันนี้ไม่ใช่เด็ดโน้มกิ่งแล้วหักเลยอะ
ไม่ใช่เด็ดธรรมดาแล้วล่ะพ่อ หักทั้งกิ่งเลย เออ ใช่ เออ

เฮ้ยเราเลือกแบบกิ่งใหญ่ทั้งนั้นเลยนะ
แต่ว่าโดนเจ้าของบ้านครับจับได้ฮะ
จับได้ว่าอ้าวคำดีย่องมาขโมยกัญชานี่หว่า
ก็เลยรุมทำร้ายจนเขาเนี่ยช้ำใน
ซี่โครงหักเลยตีจนน่วมเลยนะ

ญาติเนี่ย เกรงว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรม ฮะ

ญาติของผู้ตายชื่อนางวันนาเป็นพี่สาว
ของนายคำดีเนี่ยเล่าให้ฟังว่าน้องชาย

แล้ววันเกิดเหตุเนี่ยก็เข้าไปขโมยใบกัญชาจริง

หลังจากนั้นโดนเจ้าของบ้านในรุมกระทืบ
แล้วใช้ด้ามเสียมตี

ต่อมาผู้ใหญ่บ้านก็เข้ามาระงับเหตุ
แล้วก็พาตัวน้องชายไปที่สพวังสามหมอ
ปรากฏว่าตำรวจไม่ได้ดำเนินคดีข้อหารักทรัพย์ในเวลากลางคืน

แล้วจับน้องชายก็คือนายคำดีติดคุกไปคืนนึง
ก่อนจะปล่อยตัวออกมาแล้วก็เปรียบเทียบปรับเป็นเงินห้าร้อยบาทด้วย
จากนั้นน้องชายฉันเนี่ยก็ไปพักรักษาตัวที่บ้าน

ก็เลยพาส่งโรงพยาบาลวังสามหมอ
แล้วอาการก็ซุดซุดจนพากลับมารักษาตัวที่บ้าน
วันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน
จนกระทั่งหนึ่งธันวาที่ผ่านมา

ที่ผ่านมาญาติญาติเนี่ยเสียใจมากไม่คิดว่าเจ้าของบ้านเนี่ยจะมาทำร้ายกันถึงตายแบบนี้ ล่าสุด คุณผู้ชมญาติเนี่ยไปพบพลตำรวจตรีพิษณุอุณหเสรีแล้ว
ท่านเป็นผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุดรธานี

เบื้องต้นเนี่ยทางผู้การอุดรก็รับปากนะว่าจะให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่าย
แล้วเดี๋ยวจะตรวจสอบเรื่องราวที่เกิดขึ้นโดยด่วนเลยครับ
ก็ยังไงเรื่องนี้อย่าไปใช้เรื่องของสารเตี้ยเลยนะครับ
ให้เรื่องของกฎหมายเป็นผู้จัดการดีกว่านะฮะ